หล่อหนุ่มคนนี้โอ้โหหล่อออร่ามากเวอร์

การันตีจากผู้สื่อข่าวของเราน้องนัทบันเทิงไทยรัฐ

รอบนี้อัปเดตข่าวกันหน่อยแต่ ไม่ใช่ข่าวของตัวเองนะเป็นข่าวของหวานใจอย่างสาวจันจิจ้าคืออย่างนี้จันจิเนี่ยนะเขาถูกพวกโรคจิตเนี่ย นำเอารูป เนี่ยไปทำเรื่องทางเพศนำไปเอารูปไปทางทำในทางที่ไม่ดีอะ อ่า ค่ะ ค่ะอ๋อ เห รอ ตัดต่อหรืออะไร ใด ๆ อะเนาะ อืม
แต่หลายคนก็บอกว่าแต่ทางจันจิเนี่ยก็แต่งตัวเซ็กซี่เหมือนเดิมนะ
ทางฝากมาริโอก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยนะไม่เคยก้าวไก่เรื่องไลฟ์สไตล์
หรือว่าการแต่งตัวคือให้อิสระแฟนในการแต่งตัวแบบเต็มที่
ไม่ได้ห่วงนะแค่เป็นห่วงเฉยแล้วก็ยอมรับว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
จริงมันก็ไม่ควรนะเพราะเชื่อว่าจันจิเนี่ยเขารู้ขอบเขต
แต่คนที่เอารูปน้องไปทำแบบนั้นนั่นคือคนที่ไม่ดีต่างหาก

ส่วนตัวผมเข้าใจครับมันก็เป็นงานมันเป็นชุดเป็นแฟชั่นอะไรอย่างนี้ครับ
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะครับ
ก็ต้องระมัดระวังครับแล้วก็พยายามแบบอย่าแบบ เอาใจไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
ที่น้องเขาลงมันก็เป็นรูปแบบเซ็กซี่ประมาณนึงอะครับ
มันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบเออคน จะเอาไปแบบทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกไม่ควรนะครับ
น้องก็มีกังวลแหละครับเขาก็มีเครียดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขา
ก็เขาก็ไม่ค่อยได้บอกผมนะครับแต่ก็ผมก็รู้ว่ามันเขาก็มีเครียดบ้างนะครับ
บอกเขาอย่าไปคิดมากเราทำงานที่เรารักอะครับเรา
เราทำงานของเราก็อย่าไปสนใจคนที่เขาคิดไม่ดีอะไรอย่างนี้
และงานนี้นะคะเราก็ได้รับโอกาสนะคะรับเกียรติ

ใช่แหมน้องนาทก็นะใช้น้องนิกเลยนะ
ให้ถือไมค์แทนไปเลยนะจ๊ะเลิศ

ก็ต้องขออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องพิธีทำบุญของหม่อมน้อยกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าใกล้จะเข้าสู่เดือนที่สามของการจากไปแล้ว
มาริโอเนี่ยบอกนะว่าในหมู่ลูกศิษย์ของหม่อมน้อยเนี่ย
ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการทำบุญครบรอบร้อยวันของหม่อมน้อยกันแล้วนะคะ
คือถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาด
น่าจะได้ไปทำบุญกันที่ทางใต้แถวแถวปานบุรีเร็วๆนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวได้อัปเดตภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะ